สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สวัสดีค่ะ สด ใหม่ ให้เยอะ
กลับมาเจอกันนะฮะวันนี้คุณหนุ่มกัญชัยเข้ามา เนาะ หุ่นสะใจ ใช่แล้วค่ะ
พี่หนุ่มถอดแมส เออลืม ไม่น่าทักเลยเนอะ
คนจะได้เห็นหน้าหล่อ เออหลายคนบอกอยากอยากเห็นหน้าพ่อ
เสียงพี่ตอนนี้แบบว่า แหบแห้งมากเลย แหบแบบเสียงหายไปเหมือนกับเส้นเสียงแบบ ฝุ่นฝุ่นฝุ่นฝุ่น ทุกคนโดน
เขาบอกว่าตาแดงฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้คือไม่รู้เหมือนกันว่าโควิดก็น่ากลัวอยู่ฝุ่นก็น่ากลัว
ตื่นเช้าไหมคะ หนูตื่นมาตอนประมาณแปดโมง พี่ตื่นสิบเอ็ดโมง
เมื่อเช้ามันประมาณยี่สิบห้ายี่สิบหกองศา

ก็คือให้รู้ไว้เลยว่าฝุ่นจะอยู่กับเราด้วยนะคะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยกรมควบคุมมลพิษเขาออกมาบอกว่า
ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล สิบสองถึงสิบแปด มกราคมนี้
ก็คือตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปจนถึงอาทิตย์หน้า
อันนี้ต้องดูกันดีดูแลเรื่องสุขภาพกันด้วย
เขาบอกว่าสิบสองถึงสิบห้ามกราคมเนี่ย

ในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑล

มีลมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรงเข้าช่วย
แล้ววันที่สิบสองคือวันพรุ่งนี้ค่ะเขาบอกว่า
ฝนอาจจะตกประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่

มันเหมือนมันอั้นจะตกจะตกแล้วก็ไม่ตกมาหลายที

แต่ว่าสิบหกสิบเจ็ดมกราคมเนี่ย
เพราะอากาศมันจะนิ่งแล้วก็ปิด
ซึ่งพื้นที่ที่ควรเฝ้าระวังก็คือ
กรุงเทพกลางกรุงทนเหนือแล้วก็ใต้

มีแนวโน้มคุณภาพอากาศอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน อืม

แต่ว่า สิบหก สิบเจ็ด เนี่ยก็ต้องเฝ้าระวังภาคเหนือตอนบนเหมือนกันค่ะ
อันนี้จริงถ้าจำได้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่เราคุยกัน
มันเป็นสีแดงกับส้มเกือบหมดเลยเนาะพี่มดเนาะ

แต่มันเยอะรู้สึกว่าฝุ่นแบบโอ้โหแน่นเลยอะ
คือตอนนี้คนนอยกันว่าเอ๊ะคือคนเดินทางไปต่างประเทศกันเยอะ
แล้วก็เพิ่งจะกลับมาช่วงปีใหม่ก็เลยไม่แน่ใจว่าแบบ

หรือว่าด้วยอากาศที่เปลี่ยนไปจากหนาวมาเจอร้อนจัด

จริง นี่ไงแองจี้มันก็จากอังกฤษอะเป็นไงอะ
ก็นี่ไหมก็วันนี้แสบคอเลยอะอืม
ฝุ่นนะแม่ตอนแรกตื่นแบบอุ้ยตื่นใจว่าหมอกหรือเปล่า
แถวแจ้งวัฒนะมันสร้างสร้างก่อสร้างเยอะด้วย
รถไฟฟ้ากำลังนี้อยู่ เออเออก็ย่านย่านนั้น
คอแบบตันเลยใช่แบบมีอะไรอยู่ในคอตลอดเลยแม่
นั่นแหละก็คือตอนนี้ก็ต้องระวังกันอย่างน้อย
ก็ได้กลับมาใส่หน้ากากกันอย่างเต็มรูปแบบกันอีกครั้งหนึ่งนะ

ระยะยาวเลยล่ะ ช่วงเนี้ย

คือมินว่าถ้าเขาบอกว่าเบื้องต้นตอนแรกเขาบอกว่ามันจะหนาวถึงกุมภาใช่ไหมคะ

แปลว่าคือถ้ามันถึงจริงฝุ่นก็จะอยู่ถึงนั่นแหละ

แต่เดี๋ยวนี้ฤดูร้อนก็มีฝุ่น
อ่าจริงมันก่อสร้างด้วยควันรถควันอะไรหลายๆอย่างเยอะแยะมากมาย
ขอกลับไปอ่านข่าวของทนายตั้ม
นะฮะสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยแหละ
ซึ่งเขาออกมาเปิดเผยอย่างที่บอกว่า
เกี่ยวกับอดีตรองนายกรัฐมนตรี

เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย

แล้วก็มีการบอกว่าเอาละเหมือน

เขามาร้องทุกข์กับทนายตั้มให้ช่วยหน่อย

จนเป็นเรื่องเป็นราวที่เกิดขึ้นมาอย่างมากมายเลยฮะ

ซึ่งวันนี้ทนายตั้มออกมาเปิดเผยภาพลับ
รูปของหญิงสาวกับชายสูงวัยลักษณะแบบแนบชิดเนี่ย
แล้วก็ถูกพาดพิงว่าเอาละเนี่ยแหละ

ก็รู้อยู่แล้วว่าเขามีสามีอยู่แล้วเนี่ย
พร้อมกับเปิดคำใบ้ที่ออกมาตอนแรกคือยอยักษ์
เกี่ยวกับกระทรวงมหาดไทยก็มันชัดเจนอะ

คือชัดเจนเลยแหละเนาะแล้วที่สำคัญเนี่ย
เคยเป็นสมาชิกพักเพื่อไทยไหม
เคยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วก็พ้นจากสมาชิกเนี่ยเมื่อปี สองพันห้า
ซึ่งเหตุการณ์นี้ฮะเกิดปีสองพันห้าร้อย
คือปีที่แล้วช่วงเรียกว่าสิ้นปี

นะครับล่าสุดเนี่ยโลกออนไลน์มีการเผยแพร่เอกสาร
แจ้งความคืบหน้าคดีการสอบสวนสรุปสำนวนส่งอายการ
สารวัตรสอบสวนเนี่ยสนบางยี่ขัน
แจ้งไปยังอดีต รองนายกยอยักษ์ในฐานะผู้เสียหายเนี่ย
ที่แจ้งความเอาผิดหญิงสาวและสามีฐานร่วมกันช่อโกงฮะ
อันนี้งงนะคือหลายคนบอกฮะยังไงนะ

ตอนแรกไปไปฟ้องเขาหาว่าเขาไปมีอะไรกับเมียตัวเอง
คือเปิดเรื่องมาก็คือนายกอใช่ไหมคะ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

ของชายคนหนึ่งซึ่งก็คือรองนายกเนี่ยแหละกับผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะฮะเหมือนแบบกอดกันอยู่
แล้วก็คือเปลือยเปล่าอีกรูปหนึ่งก็คือเป็นรูปที่นั่งกันอยู่นะฮะ
แล้วก็เหมือนกับลักษณะเหมือนแบบ อันนั้นอันนั้นคือเป็นภาพในในโรงแรมถูกไหม หันหน้าเข้าหากันอะ
ก็จะมีภาพหนึ่งที่แบบใส่เสื้อผ้าแต่ว่านั่งนั่งอยู่คู่กัน
ประเด็นนี้มันก็เกิดขึ้นในสังคมเสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าล่าสุดวันนี้

ตอนนี้มันมีประเด็นเกิดขึ้นก็คือว่า
ก่อนหน้านี้นะฮะรองนายกคนนี้ได้มีการไปแจ้งความ
นะฮะแจ้งความทั้งหมดสี่คนนะครับ
ก็คือผู้ต้องหาที่หนึ่งก็คือผู้หญิงคนนั้นเลย

คนที่สองก็คือตัวสามีก็คือในกอไก่

คนที่สามก็คือตัวแม่ของฝ่ายหญิง

ถามว่าคดีเนี่ยอันนี้เมื่อกี้มันอาจจะไม่ได้ชัดนะ
คดีจริงที่ไปแจ้งเนี่ยคือคดีช่อโกงนะฮะ
แล้วก็มีการเรียกคืนทรัพย์ที่เป็นสินสอด

อ่านะฮะทีเนี้ยเหมือนกับลักษณะว่าทางฝั่งของรองนายกเนี่ย
ถ้าเกิดจะให้มองกันแบบว่าอดีตรองนายก
ถ้าเกิดจะให้มองเป็นเหมือนกับว่าประเด็นที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากอะไร
ก็น่าจะเป็นว่าเคยมีการไปมั่นหมาย
หรือว่าให้ค่าสินส่งสินสอดอะไรกันมา
ถึงได้มีการไปแจ้งความเรื่องนี้แล้วก็เรื่องของช่อโกง
ทีนี้เรื่องนี้ล่าสุดทนายตั้มเองก็ได้มีการออกมาพูดแล้วเหมือนกัน
บอกว่า จริงแล้วจะไปให้สินสอดไปเรียกคืนสินสอดได้ยังไง ค่ะ
ในเมื่อตัวท่านเองก็มีภรรยาอยู่แล้ว

อันนี้ทนายตั้มเอาเรามีมีทนายตั้มขึ้นไหม
อ่าน้ำดูดิที่เขาที่เขาล่าสุดก็เพิ่งขึ้นเนี่ยก่อนหน้านี้

เขาคบหากับผู้หญิงคนนี้ปีหกสี่

ยังจดทะเบียนสมรสกับสามีแล้วด้วย
เอาคืน เขาก็เลยบอกว่าแล้วแม่แล้วก็พ่อของฝ่ายหญิงอะ

เขาก็เลยฟ้องในข้อหาช่อโกง
เรื่องนี้นะฮะทนายตั้มล่าสุดก็ได้มีการ

ล่าสุดในตั้มเนี่ยนะฮะก่อนหน้านี้เขาก็ลงมาบอกว่า
เรื่องนี้ชักสนุกใครกันแน่ทำเป็นกระบวนการ
คดีนี้มีการอ้างว่าอดีตรองนายกรัฐมนตรีรักจริง
มีผูกข้อไม้ข้อมือและเอาสินสอดของมั่นให้กับฝ่ายหญิง
ถ้าจะเรียกคืนตามกฎหมายมันไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะอดีตรองนายกมนตรีรู้อยู่เต็มอกว่า
ตัวเองมีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสอยู่

และที่สำคัญการทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือ

มีรูปหลักฐานสักรูปหรือเปล่า
หรือเป็นแค่ข้ออ้างลอยเพื่อแก้เกมไปวัน
ส่วนการจะอ้างว่าไม่รู้ว่าผู้หญิงมีสามีแล้ว
คนระดับนี้ก่อนจะทำพิธีจะไม่เช็คกันก่อนเลยเหรอ
หรือรู้อยู่เต็มอกแต่ไม่สนใจแค่นั้นเอง
ติดตามให้ดีนะครับพรุ่งนี้มีเซอร์ไพรส์
อืม แต่ประเด็นคือเขาส่งสำนวนฟ้องอะไรไปเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยค่ะรายละเอียดตอนนี้มันไปถึงชั้นศาลอาญาตลิ่งชันแล้ว
พนักงานสอบสวนสนบางยี่ขันเนี่ยก็คือเอาคำร้อง
คือเห็นควรให้ฟ้องอะค่ะทั้งฝ่ายผู้หญิงก็คือคนที่คบกับอดีตรองนายก
แล้วก็พ่อแม่แล้วก็สามีแต่ว่ารู้สึกว่าคนนึงยังยังหนีอยู่

เพราะว่าตัวพ่อเองเนี่ยมีคดีอยู่จริงมีคดีติดตัวอยู่

ก็เลยยังไม่มีการไปพบกับทางพนักงานสอบสวน
ใช่ค่ะซึ่งก็ตอนนี้ส่งสำนวนส่งสำนวนไวมากเหมือนกันนะคะ
สนบางยี่ขันส่งสำนวนแล้ว ความเห็นควรฟ้องตามปวิอาญามาตรา หนึ่งสี่ศูนย์ กับ
หนึ่งสี่หนึ่ง แต่ว่าเรื่องนี้มีการไปแจ้งความก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะ

ใช่ไหมฮะไปแจ้งอยู่แล้วแล้วก็ล่าสุดเพิ่งจะเพิ่งจะส่ง

ก็อายการนัดฟังคำสั่งกลางเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ
ก็อย่างที่บอกไปว่ามีการแจ้งความเรื่องที่ว่าไปหลอกลวงเขานั่นแหละ
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเขาให้ผัดฟ้องกำหนด หก วันตั้งแต่ สิบถึงสิบห้า มกราคมนี้
ซึ่งสารก็รับคำขอผัดฟ้องไว้แล้ว

แหละครับก็ต้องไปตามกันยาวว่าคือเรื่องนี้มันก็ ดูแล้วมันก็แบบน่าจะซับซ้อนเหมือนกัน

ถูกไหมครับว่าถ้าเกิดว่าทางรองนายกอดีตรองนายกท่านนี้จะบอกว่า ก็ตัวเองไม่เคยทราบมาก่อนว่าผู้หญิงมี

อดีตรองนายกเห็นทนายตั้มลงล่าสุดเนี่ยก็คือที่ลงมาอันเนี้ย

เมื่อกี้ที่บอกไปอันนี้นะ

เพราะอดีตรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยรู้อยู่เต็มอกว่าตัวเองมีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสอยู่

ถ้าเขามีเมียอยู่แล้วแล้วเขาจะไปมั่นกับอีกคนแล้วจะไปหลอกลวงว่าคนนั้น

อันนี้คือทนายตั้มลงมาแบบนี้ถูกไหมฮะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เขาตั้งข้อสังเกตก็คือว่า
แล้วเป็นถึงอดีตรองนายกเนี่ย
ในขณะนั้นเนี่ยคือไม่ได้มีการเช็คเลยเหรอ

ถ้าเกิดในมุมของข้อกฎหมาย
ถ้าแยกไปเรื่องของการไปทางทางรองนายกเนี่ย

แต่ทีนี้ในมุมสังคมก็มีสิทธิ์ที่จะดึงสองเรื่องนี้

ว่า อ๋อคือเพราะว่า ใช่
ฝ่ายชายสมมุตินะเขาอาจจะคิดอย่างนี้
ฝ่ายชายอาจจะไปร่วมมือกับฝ่ายหญิง

รองนายกก็เลยมีการแจ้งความ

ก็เลยออกมา แก้ลำ แก้ลำ
อะไรอย่างนี้หรือเปล่ามันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้
อันนี้คือในมุมของสังคมที่เขามองกัน คือมัน

เอาว่าถ้าเรื่องถึงหนึ่งถึงทนาย

แล้วก็ต้องไปดูในเรื่องของสำนวนเรื่องอะไร

ส่งไอ้นี่ไปแล้วว่าส่งสำนวนให้อัยการไปหมดแล้วไง รองอดีตรองนายกรัฐมนตรีรักจริงผูกข้อไม้ข้อมืออืม พรุ่งนี้มีเซอร์ไพรส์
มีเซอร์ไพรส์ก็ต้องดูว่าเซอร์ไพรส์ที่เขาพูด ตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยเซอร์ไพรส์ทุกวันเลยนะคะ อาทิตย์นี้นี่แซ่บอยู่นะพีคอยู่นะ ใช่

เอาล่ะวันนี้ผลออกแล้วปริศนาแอลกอฮอล์ใช่ไหมฮะ
ไปดูกรณีของเสียเบลลี่นะครับ
ก็คือคุณสุทัศน์ศิวาพิรมรัฐนะฮะ

ไม่ได้เสียงเพียวนี่แย่เลยนะเสียงพิวอิ้ว

กระดกดื่มเลยเนี่ยผมเนี่ยเครียดมาก
ลองดูภาพนี้นี่เห็นไหมฮะ
เนี่ยครับคือขับมาแล้วเดี๋ยวดูนะฮะ
โอ้โหชนแบบนี้ขอดูตอนแรกหน่อยนะ

อันนี้มานะ ตบออกซ้ายแล้วเข้าขวาแซง
แล้วชนท้ายแบบนี้ฮะปาเจโร่นี่กระดุ้งทิ้งนะ
แล้วปิวขึ้นมาแล้วพลิกคว่ำลงมานะครับ
หลังจากนั้นไปกระแทกกับรถดับเพลิงอาสาเขาเนี่ยนะฮะ

หลังจากนั้นเนี่ยนะครับแน่นอนครับว่าคนที่ขับเบลลี่คนนี้นะคือคุณสุทัศน์เนี่ยนะครับ
ก็พาหญิงสาวคนหนึ่งเนี่ยเดินลงจากทางด่วนไปแล้วไปเรียกแท็กซี่

เรียกแท็กซี่แล้วก็ขึ้นแท็กซี่ไปเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าทางอาสาคนนึงเนี่ยนะฮะซึ่งเขาตามไปพอดีเนี่ย
ไปเจอเข้าก็เลยพยายามเรียกรถแท็กซี่คันนั้นไว้
และมีการพูดคุยกันเอาน้ำเปิดมาเอาน้ำเอาแท็กซี่ก่อนซิมีไหม
มีสิน้ำเปิดมาเป็นเรื่องเรื่องก่อนเดี๋ยวมึงเอานี้ดิวะ
เอาแท็กซี่มาน้ำ

ก็จะเป็นภาพนั้นแล้วนะครับอ่าอันนี้คือสภาพของเบลลี่ที่ชนนะฮะ
เนี่ยครับก็ ลักษณะเป็นแบบนี้

ก็ สิบกว่าอ่านี่คือในเวลาที่ช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
เนี่ยนะครับ อ่านี่คือทางอาสงอาสาเขาก็มา
นี่คือสภาพ รถของปาเจ โร่นะ ฮะคือเรา ดูไม่รู้หรอกครับว่ามันคือรถอะไร โอ้โหรถโอ้ โห เอ ว้าย
เนี่ยนะฮะ อันนี้ คือ อันนี้คือ รถของอ่าอ่าดับเพลิงของของของอาสา อ่าอปปลเขา ยับเยินมาก อะ เขาถือว่า แข็งนะปาเจ โร่ถือว่าแข็งอปพร
เนี่ยนะครับ อ่า เนี่ยนะฮะ นี่คือเป็นภาพเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับ โอ้โหตายแล้ว
เนี่ยฮะก็ต้องเอาขึ้นรถลากลงไป
แต่จังหวะของแท็กซี่น่ะน้ำมีไหมมันสำคัญนะอันนั้นน่ะน้ำเอ้ย
เนี่ยนะ พี่หนุ่มเล่าก่อน
โอเคก็นี่ไปพบขวดวายที่อยู่ในรถด้วยนะ
ก็จะมีนู่นนี่นั่นนะก็เบอร์ไว้นี่นะ

ทางฝั่งของตำรวจเนี่ย

เดี๋ยวผมขอไปตรวจเองที่โรงพยาบาลตำรวจ
หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะตำรวจก็โอเคตกลงตามนั้น
เพราะว่ามีชายคนนึงเนี่ยมากับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
ขับรถเบ้นมา แล้วก็พาคุณสุทัศน์เนี่ย ค่ะ

เป็นผู้ที่มีเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับทางกรมสอบสวนคดีพิเศษ อืม

เสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะก็ไปกันที่โรงพยาบาลตำรวจ
ไปถึงเนี่ยก็มาสักตีสี่ครึ่งอืมอ่ามาตี
สี่ครึ่งตีห้าครึ่งออกมาจากโรงพยาบาลตำรวจ แล้วก็กลับบ้านไป ค่ะ
นั่นคือประเด็นในคืนนั้นเลยนะฮะ
ทีนี้สังคมก็เลยโจทย์จันกันว่าเฮ้ยแล้วนี่อ่านี่
ไล่ไทม์ไลน์กันเห็นไหมนี่ นะฮะ
เที่ยงคืนครึ่งเกิดอุบัติเหตุบนทางด่วนไม่เป่าแอลกอฮอล
แต่ขอเจาะเลือดตรวจเนี่ยนะอ่า
ตีหนึ่งเบลลี่มาถึงแถวทางด่วนหนึ่ง
ตีสี่ครึ่งไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ไทม์ไลน์อันนี้ไม่น่าไม่ไม่
ไม่น่าจะตรงนะจริงจริงแล้วอะ เออ
จริงๆถ้าไทม์ไลน์มันจะเป็นอีกอันหนึ่ง อะไม่เป็นไรอันนี้ออกไปก่อนแล้วกัน
อะคือคือจริงๆเขามีการไล่เรียงกันเลยว่าเวลาที่ชนเนี่ยคือเที่ยงคืนครึ่ง อ่าพอเที่ยงคืนครึ่งเสร็จพอชน ค่ะ
กว่าจะแบบไปถึงอ่าที่ที่อ่าสอนอไอไอไอ ทางด่วนหนึ่งเนี่ยมันก็ประมาณสักตีหนึ่งกว่าแล้ว พอจากตีหนึ่งกว่านะก็อยู่ที่นั่นเนี่ยเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ถึงได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยประมาณ อืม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
ทางตำรวจเองเนี่ยทางฝั่งของผบตรท่านก็ได้มีการออกมาบอกเหมือนกัน
บอกว่าต่อไปเนี้ยถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เป่าให้ถือว่าเมา
คือจริงเรื่องนี้มันมีประเด็นนี้เขาเคยพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะว่า
ถ้าเกิดสมมุติว่าตำรวจตั้งด่านตรวจแอลกอฮอล์แล้วคุณไม่ประสงค์จะเป่า
ตำรวจมีอำนาจหน้าที่ในการตั้งข้อกล่าวหาคุณก่อนเลยว่าคุณเมาแล้วขับ
แล้วคุณค่อยไปพิสูจน์เอาหลังจากนั้นว่าคุณไม่ได้เมาแล้วขับ

คนที่โดนก็มี แต่มันก็มีคนที่ไม่โดนแบบนี้เขาก็เลยบอกว่าเอามาตรฐานคืออะไรอืม
ใช่ทีนี้ทีนี้ประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือหลังจากนั้นเนี่ยคือตัวของของคุณสุทัศน์เองเนี่ยนะฮะ
ก็กลับบ้านไปนี่คือเหตุการณ์ที่มันไล่เลียงมาในวันนั้น

เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะผลที่ออกมา ปรากฏว่าปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดของคุณสุทัศน์อืม
หลังจากที่ผลออกมานะฮะคือสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ไม่ถึงยี่สิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ซึ่งก็ไม่ได้แบบถือว่าไม่ได้เมาแล้วขับไง กฎหมาย

อ่าคือห้าสิบเพราะฉะนั้น ประเด็นในสังคมมันเกิดขึ้นทันทีเลยบอก
อ้าวแล้วทำไมตำรวจวันนั้นน่ะไม่เป่าซะตั้งแต่แรก

ใช่เพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะฮะ
เหล่าอาจารย์หมอก็ได้ออกมาพูดกัน

จริงแล้วเนี่ยจากประสบการณ์แล้วเนี่ยนะฮะ

ถ้าเกิดว่าไม่ได้ตรวจในหนึ่งชั่วโมงเนี่ย
ปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเนี่ยมันจะหายไปเนี่ย

มันจะลดลงอะมันจะลดลงไปอะหนึ่งชั่วโมงคือสิบถึงยี่สิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ สี่สิบ

อันนี้คือประเด็นที่มันเกิดขึ้นนะครับ
รวมไปถึงแน่นอนว่า

ดำบอกว่าเอ๊ะโอเคเอาแล้วอย่างเงี้

เพราะว่าเมื่อประมาณสักสองสัปดาห์ก่อน

ไปเที่ยวเสร็จปุ๊บโดนจับ

ตอนแรกก็ไม่ยอมเป่าบอกขอไม่เป่าได้ไหมครับ
ขอนั่งพักแป๊บนึงได้ไหมครับนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายเขาก็โทรมาหาพี่ตอนตีสองกว่า

เกินจริงจริงก็สุดท้ายก็คือก็คือ
ไปลงชื่อนะไปเสียค่าปรับแล้วก็
บำเพ็ญประโยชน์ ทุกอย่างก็เป็นไปตาม อ่า

ต้องขึ้นสงขึ้นศาลอยู่แล้วใช่ไหมใช่แต่ทีเนี้ย

มันไม่ใช่ครั้งแรกที่คนมีเงิน ทำแบบนี้ก็นี่ไง
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยพูดไปเหมือนกันบอกว่า

เขาไม่ได้ขับเบลลี่ เขาก็บอกอย่างนี้ไง เออ

คือวิธีวิธีทางแก้วันนี้ก็บอกไปแล้ว

ไม่ต้องตกใจล่าสุดเนี่ยนะฮะ

แต่ผมไม่ทราบเหมือนกันแต่แน่นอนนะครับว่า
ล่าสุดมีการแจ้งข้อกล่าวหาคุณสุทัศน
ก็คือเป็นคนที่ขับรถเบลลี่คันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ

เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับว่า
ผลที่ออกมาเนี่ยมันอยู่ที่สิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมฮะ
แต่เรื่องนี้นะฮะทางฝั่งของตำรวจเองเนี่ยนะครับ
ก็คือเอ๊ะนี่อันใหม่อันไหนเนี่ย

อ่านี่นะฮะทางตำรวจเองเขาว่าไงฮะ
นี่ทางตำรวจเองเนี่ยเขาก็บอกเลยบอกว่า
ล่าสุดนะฮะคือมีการแจ้งข้อกล่าวหานะฮะ
เพิ่มเติมคุณผู้ชมครับให้กับทางฝั่งคุณสุทัศน์เนี่ยนะครับ
ก็คือขับรถโดยประมาทอันอาจเกิดอันตราย

และเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส
ได้รับอันตรายแก่กายและทรัพย์สินเสียหาย
ขับรถในขณะเมาสุราฝ่าฝืนไม่ยอมเป่าแอลกอฮอล
สันนิษฐานว่าเมาแล้วขับ
ไปทำการฝากขังต่อสารอาญากรุงเทพใต้
ซึ่งสารนั้นได้พิจารณารับฝากขังตามคำร้องแล้วนะฮะ
ส่วนประเด็นที่สองนะฮะการดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง
เนื่องจากคดีดังกล่าวยังคงมีประชาชนในสังคม

และการใช้วิจารณญาณของพนักงานสอบสวนที่เกี่ยวข้องกับการตรวจวัดแอลกอฮอล์
จึงได้มีการออกคำสั่งนะฮะตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าวแล้วนะครับ

และให้รายงานผลตรวจสอบให้ทราบภายในสิบห้าวัน
ผลเป็นประการใดจะมาแจ้งให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่ง
เนี่ยนะฮะขณะที่มีรายงานข่าวแจ้งนะครับว่าทางบชนนะครับ
ยังไม่มีการแถลงการออกมานะฮะเกี่ยวกับคดีผลการตรวจเลือด
แทนการเป่าแอลกอฮอลของผู้ขับขี่รถยนต์ยี่ห้อเบลลี่คนนี้เนี่ยนะครับ
แต่มีรายงานยืนยันนะครับว่าผลการตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์เนี่ย

น้อย น้อย น้อย อ่าซึ่ง น้อยเออมันจะ ปกติมันจะเป็นร้อยถูกต้องไหม
ซึ่งก็พอประเด็นออกมาแบบนี้เนี่ยก็คือล่าสุดตำรวจก็คือแจ้งข้อกล่าวหาแล้ว
ใช่ค่ะสุดท้ายในท้ายที่สุดก็คือแจ้งแหละ
แต่จริงแล้วมันจะไม่ต้องวุ่นวายขนาดนี้เลยถ้าให้เป่าตั้งแต่ตอนนั้น
จริงแล้วล่ะหลักเนี่ยไม่ใช่แจ้งวันนี้
ว่าไม่ เป่าเนี่ยคุณต้องแจ้งวันนั้น วันนั้น
ใช่คนเขาก็เลยเหมือนกับว่าแบบแม้
พอโดน กระแส สังคม โดนกระแสสังคมเข้าไปก็เลยต้องรีบออกมาแจ้งหรือเปล่า สิทธิพิเศษหรือเปล่า
นี่ไง นะเพราะในหนึ่งชั่วโมงปริมาณแอลกอฮอล์อาจหายไป สิบห้าถึงยี่สิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ นี่ไง อืม
ตรวจทันทีหลังเกิดเหตุภายใน๑ชั่วโมงแต่ไม่เกิน๒ชั่วโมง
อืม ซึ่งอาจารย์หมอพูดเหมือนกันทุกคนเลย
ก็หมออะเนาะเขาก็รู้ว่าเขาเรียนมาเนอะ
ก็ถือว่าทุกคนก็จะชอบเอาตรงคนที่เมาเขาจะชอบบ่ายเบียง
แบบว่า ใช่ไหมต้องแบบว่าแป๊บนึงขอกินน้ำกินน้ำเปรี้ยว รอก่อน
เพราะว่ามันช่วยลดปริมาณแอลกอฮอลในเลือด
ไลน์นะครับเวลาเที่ยงคืนสามสิบห้านาทีเกิดอุบัติเหตุบนทางด่วนนะฮะ
เวลาตีหนึ่งสี่สิบสี่นาทีคุณสุทัศน์เนี่ยนะฮะคือคนขับรถเบลลี่เนี่ย
ขึ้นรถแท็กซี่แล้วก็พยายามจะนั่งรถแท็กซี่ออกไปจากจุดเกิดเหตุ
เวลาตีหนึ่งห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับแท็กซี่เนี่ยขับไปส่งที่สอนอทางด่วนหนึ่ง นะฮะ
เวลาตีสองห้าสิบสองนาทีครับคุณสุทัศน์นั่งเคี้ยวหมากฝรั่งงับงับงับงับงับอยู่
แล้วก็พยายามโทรศัพท์ติดต่อใครบางคนอยู่ตลอดเวลา

ในสอนอนี่คือตีสองให้สองนะฮะเวลาตีสี่สามสิบห้านาทีนะครับ
คุณสุทัศน์ไปถึงโรงพยาบาลตำรวจเพื่อตรวจเลือด นะฮะ
แล้วก็ตีห้าครึ่งเนี่ยออกมานี่คือไทม์ไลน์
คือที่มันน่าเจ็บใจคือนั่งเคี้ยวหมักฝรั่งคาสอนอเลย

แล้วก็ปล่อยให้เขานั่งเคี้ยว เขาอ้างว่าเขาเจ็บหน้าอก
ใช่ตำรวจบอกว่าตำรวจออกมาชี้แจงตอนแรกว่าเขาเจ็บหน้าอกมากจนไม่สามารถที่จะเป่าลมออกมาได้สุดแรง
ซึ่งหมอบอกว่าจริงแล้วไม่ได้จำเป็นเลย
แค่เป่าออกมาก็พอมันแค่ลมหายใจ
หรือถ้าเจ็บหน้าอกจริงตำรวจก็พาไปโรงพยาบาลตำรวจเดี๋ยวนั้นแล้วเจาะเลือดเลย

หรือทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่ที่แบบเกี่ยวข้องนะช่วยจัดการหน่อย
เพราะงั้นต่อไปเนี่ยขอโทษนะผมขับรถไปผมไปดื่มมา
ผมเจ็บหน้าอก คือพอดีผมหัวใจเต้นผิดจังหวะ เออผมขอได้ไหมผมขออีกสักแบบเออช่วงอีก เอออะ
สิบห้าถึงยี่สิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เลยต่อหนึ่งชั่วโมงอะ อืม
นั่นคือแบบว่าที่หมอเขาบอกทุกคน ทุกคนทุกคนบอกแบบนี้เพราะฉะนั้น
มันจะเป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ในสังคมทันที อืม ค่ะ
อันนี้ก็จริงตำรวจก็ถือว่าต้องต้องดูด้วยนะว่ามันจะเข้าข่าย

ต้องดูเรื่องของการทำงานกันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าผลสรุปออกมาเป็นยังไง
อืมอ้าวดูกันต่อหน่อยกลุ่มธุรกิจทุนจีนสีเทาวันนี้ ก่อนคุณชูวิทย์ไปรอเจอนายกเจอไหม
ไม่เจอพี่มด เจอโทษโทษใช่ค่ะเจอเจอ เขาบอกเขาพาชูวิทย์เข้าไปหานายก
คือไม่เจอนายกออกมารับนะแต่ว่าเป็นรู้สึกว่าจะเป็นอดีตเสเป็นเส
คนสนิทนายกออกมาเชิญคุณชุวิตเข้าไปคุย กับ นายกในห้อง กับ นายก
นาทีเองพี่มด สิบนาทีคุยกันสิบนาที อ๋อไปเจอแค่สิบนาที
เพราะวันนั้นรวมไทยสร้างชาติเขาเปิดพักถูกต้องไหมครับเป็นการ
แบบอะแต่วันนั้นพลเอกประยุทธ์เขาบอกเลยเขาไม่ได้ไป
ในฐานะนายกรัฐมนตรีเพราะว่าเขาลากิจ

ตั้งโต๊ะติ๊กตั้งป้ายว่าเป็นประชาชนตั้งบอร์ดเขียนอะไรไว้เรียบร้อย
อยากจะถามเรื่องตู้หาวเรื่องหลานแล้วก็นี่เอาเทียนเอาทูบอะไรมาจุดเต็มไปหมดเลย
จนในที่สุดจนเขาแถลงข่าวเสร็จหมด ทางคนของนายกว่าอ้าวคุณชูวิทย์นายกรออยู่ ค่ะ
ไปเชิญเข้าไปในห้องไม่ให้สื่อตามเข้าไปคุยอยู่แค่สิบนาทีคุณชูวิทย์ก็เดินออกมา
สื่อก็สัมภาษณ์เป็นยังไงบ้างคุณชูวิทย์คุยอะไรยังไงกัน
คุณชุวิตบอกว่าจากการพูดคุยกับนายกเป็นที่น่าพอใจ

ท่านรับฟังและท่านก็บอกว่ารับเรื่องจะตรวจสอบ
แล้วท่านก็บอกทิ้งท้ายว่า พอแล้วชูวิทย์

พอเหอะแบบพอได้แล้วชูวิทย์พูดอย่างนี้
พอแล้วเขาบอกว่าวันนี้ที่สภาเนี่ยเดือด
เพราะเขาบอกว่าวันนี้คุณชูวิทย์ไปยื่นให้กับคุณโรมใช่ไหม
ส่งไม้ต่อใช่ค่ะ คุณรังสิมาโรมรังสิมันโรม
ก็ถือว่าเป็นดาวเด่นของสภาหนึ่งคน
ก็ต้องคือเขาต้องบอกว่าพอเป็นโคศกพักเก้าไกลใช่ไหมคะ
ก็เป็นคนที่ค่อนข้างใช้เสียงตัวเอง
ละคนมีสอสอกายมีคุณ
คุณอะไร ผู้หญิงชื่อจริงชื่อ

ครปฐมคุณรังสิมันมารับ
องเลยแต่ละคนเลยเป็นคนจี๊ดของก้าวไกลในสภา

เขาพูดเนี่ยเขาก็พูดอยู่นอกสภา

สามารถล้มรัฐบาลได้เลย

เขาบอกแค่ว่ามันสมควรถูกเอาไปอภิปรายในสภา

อ๋อ อ่าเขาก็เลยขอส่งไม้
เพราะเขามองว่าคุณรังสิมันโรมเองเนี่ยก็เป็น
สอสอที่ค่อนข้างที่จะเรียกว่าอะไรดีล่ะกล้าพูดกล้าคิดกล้าทำเป็นโฆษกพรรคก้าวไกล
พิจารณาแล้วก็น่าที่จะเอาข้อมูลนี้ไปให้ทางฝั่งที่เขาอยู่ข้างใน
เจาะลึกไปตรวจสอบแล้วก็เอาไปคุยกันในวงของสภาน่าจะดี
ซึ่งคุณชุวิตบอกว่าไอ้ข้อมูลชุดนี้ที่ให้รังสิมันโรมไปเนี่ยนะคะ
มีข้อมูลสำคัญที่ไม่เคยเปิดเผยกับสื่อมาก่อนและเป็น ข้อมูลควรที่จะถูกพูดถึงอยู่ในสภา อืม
นายรังสิมันเป็นผู้แทนราษฎรก็เหมาะแล้วที่ต้องเอามาให้
แต่นายรังสิมันจะรับหรือไม่รับเนี่ยก็สิทธิ์ของเขาคุณชูวิทย์แค่เอามาให้เฉย
เพราะว่าจริงนายรังสิมันโรมถ้าเห็นเนี่ยเขาก็พูดเรื่องของระบอบเรื่องของระบบ
เรื่องของตำรวจเอ่ยกระบวนการต่างอะไรเป็นประจำอยู่แล้วที่เราเห็นน่ะนะคะ
ซึ่งคุณรังสิมันเองก็บอกว่าขอชื่นชมคุณชูวิทย์นะที่รวบรวมข้อมูลแล้วก็ออกมาเปิดโปงขบวนการจีนสีเทาแบบนี้
พรรคก้าวไกลเองเนี่ยมีการตั้งทีมศึกษาเรื่องนี้เลย เพื่อที่จะเจาะลึกข้อมูล แสวงหาข้อเท็จจริง
แล้วก็พูดคุยกันกับแหล่งข่าวแล้วก็ตำรวจน้ำดีที่ยังมีอยู่ในระบบ
ตั้งใจทำหน้าที่อย่างเต็มที่ที่จะเอาเรื่องนี้มาพูดในสภาแต่แค่ตอนนี้มันยังไม่มีความชัดเจนเฉยๆว่า
สภาจะมีการอภิปรายมาตราหนึ่งห้าสองก็คืออภิปรายทั่วไปตามรัฐธรรมนูญเนี่ยเมื่อไหร่

เนี่ยยังไม่รู้ไงยังไม่รู้ความชัดเจนแต่เขารอพูดอยู่แล้ว

ก้าวไกลเตรียมแล้วมีทีมศึกษาอะไรแล้ว
เพราะว่าก้าวไกลค่อนข้างสนใจเคสนี้มาก
ถ้ามีข้อเท็จจริงที่หนักแน่นเพียงพอก็จะเอาไปอภิปรายในสภาแน่นอน
ตั้งใจจะทำหน้าที่อย่างหนักแน่นทำอย่างเต็มที่
แล้วก็อยากที่จะให้มีพลเมืองดีแบบคุณชูวิทย์อย่างนี้เยอะ
ที่จะได้มีข้อมูลเอามาให้กับสภาสภา
ว่าผู้แทนราษฎรที่จะได้เอาไปเหมือนกับอภิปรายพูดคุยกันในสภา

ไม่มีทางที่จะรู้เนื้อหาสาระความอัปลักษณ์
มากเท่ากับคนที่อยู่ในระบบอย่างแน่นอน
แล้วก็เชื่อว่าคุณชูวิทย์สามารถเข้าถึงข้อมูล
ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมไทยได้เยอะมากจริง

ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าสอง นี้เนี่ย
น่าจะได้เห็นการพูดถึงเรื่องนี้แน่

ก็น่าจะหยิบยกเรื่องนี้เข้ามาพูดเหมือนกัน

โดยเฉพาะนายกรัฐมนตรี นี่ไง
คุณรังสิมันโรมบอกว่าแม้จะยังไม่ชัดเจนว่าสภาจะเปิดอภิปรายให้เมื่อไหร่
แต่ขอฝากถึงประธานและรองประธานที่จะควบคุมการประชุมเลยว่า อืม
มีความจำเป็นที่ต้องพาดพิงถึงบุคคลที่สามบ้าง
แต่จะพยายามให้เกิดความเสียหายน้อยที่สุด
และท้ายที่สุดถ้ามันมีการฟ้องร้องจากการอภิปรายนี้เกิดขึ้น
ก็ยินดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมค่ะ

แล้วก็มีครูแก้วของนครพนม นะฮะ ว่ากันไป ทรงอย่างแบด แม้กระทั่งคุณชัชชาติยังเอามา อืม นะ นะ นั่นแหละ อืม แซดอย่างบ่อย

ขวัญวันเด็กเลยอะ คุณชัชชาติก็ว่าไงนะ ชอบมากเลยนะ
อย่าบ่อยแล้วก็อะไรนะ สู้อย่าถอยค่อย สู้อย่าถอย สร้างพลังใจ แล้วดูเด็กอะทุกบ้านร้องได้หมดเลย
พี่หนุ่มน้องมายูร้องได้ไหม เลิศเนาะ ได้ ได้ได้ได้ เด็ก วันก่อนเพิ่งจะถ่าย สามแซบไปอัดเอาไว้ Paper Planes เอออะสามแซ่บ อืม
เดี๋ยวจะออกวันอาทิตย์เนี้ย คือเขาเป็นคนที่แบบเขาเป็นคนน่ารักทั้งสองคนเลยนะ เนาะ
นี่อันนี้ที่ถ่ายไว้ ซึ่งมาจากค่ายจินนี่เรคคอร์ดนะฮะ
เอาจริงแล้วทำให้กระแสของวงการเพลงเนี่ยกลับมาคึกคักสุดเลย
โดยหลังจากเกิดไวรัลกลุ่มพี่น้อง
เขาบอกว่าเป็นเพลงที่แบบเข้าถึงฟันน้ำนมอะ

เป็นแบบว่าเด็กตั้งแต่อนุบาลจนถึงประถมเนี่ยทรงอย่างแบด

ทาเก็ตใหม่ที่ไม่มีใครเคยคาดคิดมาก่อน
จนตอนนี้ยอดวิวขึ้นไปสี่สิบสี่ล้านวิวแล้วฮะ

ล่าสุดเนี่ยรับโร่รางวัลหนึ่งในสิบวีดีโอยอดนิยม

ขณะเดียวกันอย่างที่บอกคุณชัดชาติเองเนี่ย
ก็ให้คำขวัญวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อย

เรียนอย่าแบดแซดอย่าบ่อย

นี่แหละก็คือตั้งใจเรียนนี่แหละเนาะ

นี่ก็คือเอามาเป็นความขวัญที่

ตามทันสมัยตามแบบว่าทุกวันนี้แบบว่าตอบโจทย์ที่ต้องยอมรับ
ยัง bad sad อย่างบ่อยแต่จริงคือ sad เออ ก็คือทรงอ่าทรงอย่า bad sad อย่างบ่อยตอน แรก คนเข้าใจว่าร้องว่า sad อย่างบ่อยแต่จริงคือ sad อย่างอย่างบ่อย ก็ หมายว่า ฮะแซดอย่าบ่อย อย่าบ่อย อ๋อ เหรออ๋อเหรอส่งยังแซดแซดยัง บ่อยส่งยังแบดแซดยังบ่อยเอาเดี๋ยวนะ ทรงอย่าง แบด คือทรง อย่างแบดคือทรงอะดูแบด แซดอย่างบ่อย แต่จริงๆแล้วอะแซดบ่อย มากอันนี้คือตัว เนื้อเพลงแต่คน เออเออ อืม แซดยัง บ่อย แซดยังบ่อยอ่า เพราะเธอไม่อินเออ
กับผู้ชายแบดบอย แต่คนเขาชอบไปร้องว่าทรงยังแบดแซดยังบอยไง อ๋อแซดอย่างบอยบอย
คือเหมือนแบบ boy boy boy bad boy อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงคือ อย่างบ่อย sad เออ เห็นทรงดู bad bad แต่จริงๆแล้ว sad บ่อยมาก Sad อย่างบ่อยคือทรง bad อะไรอย่างเงี้ยนี่ไงเขาบอกว่า sad อย่างบ่อยหมายถึงเศร้าได้ผิดหวังได้แต่อย่าเยอะ อ๋อ

เออเลิศเนอะ นะฮะ

ถึงขั้นที่แบบมีผู้ปกครองโทรมาถามบอกว่า
มีเล่นแบบตอนกลางวันบ้างไหมครับพอหลานอยากอยากฟัง

ผู้จัดการต้องประกาศรับงานบอกมีโรงเรียนอนุบาลไหน

เหมือนแบบชีวิตเขาแบบที่ผ่านผ่านมามันเหมือนแบบเหมือนเป็นนกเป็นอะไรที่อยากจะบินอะ แล้วก็ อืม
ตัวเขาเองอะให้แบบบิน ให้ได้เขาจะมีเป็นรูปนกตรงคอแล้วก็มือที่พยายามพยุงนกตัวนี้เหมือนก็เป็น มือของเขาเอง และพยายามพยุงนกตัวนี้ไว้เพื่อให้ชีวิตเขาอะ เหมือนแบบ อืม อ๋ อมันไปต่อ
เป็นตัวเขาเองอะที่เขาเขาจะต้องแบบสู้ของเขาเองอะในการพยุงตัวเองให้ให้ให้เหมือนกับเป็นนกที่เขาต้องบินไปได้ให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ทุกรอยสักมีความหมาย เออเขามีความหมาย อะไรแบบเนี้ย
เดี๋ยวนี้เพลงเดี๋ยวนี้มันจะติดหูมันจะติดอะไรมันจะมีวลีเด็ดเนอะ ไม่ต้องมาจาก TikTok
แล้ว TikTok มันจะสั้นๆอะเป็น short video เมื่อก่อนอู้กว่าจะแต่งเพลงกันเพลงหนึ่งเป็นปีถูกต้องไหมล่ะ เออ ด้วย ใช่
กว่าจะได้ดัง ทุกวันจะต้องเอาแบบสั้นเข้าใจง่ายจบ ใช่ เออแล้วมันต้องมีประโยคเด็ดไง
ให้คนได้จังเหมือนไอ้โดนัทมีรูอย่างเงี้ย เมื่อไหร่ยูจะมีใจเนี่ย โดนัทมีรู
อยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบมีทรงอย่างแบด กาแฟของหญิงลีอย่างเงี้ยดูสิกลายเป็นแบบว่า แล้วเขาอะ
เขาเป็นคนที่เมื่อก่อนเนี้ยเขาจะเป็นคนที่แบบไปคอยดูแลเรื่องเวทีของซิลใช่ไหมของซิลใช่ไหม
เออ วงซิลเขาตามซิลแล้วก็เหมือนกับคอยแบบยกเป็นแบบ backstage เป็นอะไรอย่างเงี้ย เคยตาม
เขาคอยดูแลอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะคอยแบบครูพักรักจำมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
จนวันหนึ่งเขาก็เริ่มแบบว่าเริ่มแต่งเพลงเริ่มเล่นดนตรีเริ่มอะไรอย่างเงี้ยอืม เก่ง นั่นแหละ
ออกมาอยู่ข้างหน้าแล้วลูกเบรกเดี๋ยวกลับมา
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่
ไปค่ะ เนี่ยนะ ตกลงคนมาถามแล้วนะบอกว่าพันสามแปดสิบนะ ครูบาไก่
พันสามแปดสิบ พันสี่ เก้าสิบ อ่าโอ เค
อะไรอีกวะ พันสามแปดสิบ เอา
สามแปดสิบ ใช่ หนึ่งสามแปดศูนย์ลดไปร้อยสิบบาทใช่ไหม จำเลขเดียวหนึ่งสามแปดศูนย์
ปีใหม่ไงปีใหม่ปีใหม่ของขวัญ
จริงให้คนให้คนดูไป พันสามร้อยแปดสิบ นั่นแหละ

ถูกแล้ว เหลือเท่าไหร่ ต้องเหลือหนุ่มไม่เหลือไม่ได้ฉันพูดขายใหญ่เลย ไม่เหลือ

ครูบาไก่ฉันรู้แล้วไง อุ้ยรู้แล้วด้วย

ไม่ใช่เขาไม่ได้อยู่ในถ้ำ
คือเรื่องเนี่ยก็คือเป็นเรื่องราวของครูบารูปหนึ่งนะครับ
ซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้กำลังเป็นประเด็นข่าวเลยนะครับ

เพราะว่ามีหญิงคนหนึ่งชื่อวาสนานะครับ
เขาเป็นโยมอุปถากของทางครูบารูปนี้
คือทีนี้ประเด็นที่มาที่ไปตั้งแต่แรกเนี่ยนะครับ

ออกมาเปิดเผยข้อมูลบอกว่ามีบุคคลคนหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ได้มีการส่งข้อความมาหาตัวเธอบอกว่าให้ช่วยติดต่อครูบาให้หน่อย
ครูบารูปนี้แหละนะฮะก็ครูบากอไก่นี่แหละ
นะฮะบอกว่าเนี่ยติดต่อท่านไม่ได้เลย
ท่านเนี่ยนะบล็อกเฟสของผม อืม อืม
คุณอีคคิวยังบอกเลยว่าชายคนนั้นที่ติดต่อมาเนี่ยชื่อว่าเจน
นะชื่อว่าเจนเธอก็เลยถามไปบอกว่าเอ๊ะแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
เออทำไมแล้วคุณต้องการไปติดต่อครูบาไก่ทำไม
ปรากฏว่าเจนก็บอกเลยบอกว่าอ๋อที่ผมติดต่อมาเนี่ย
เป็นเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยนะตัวผมเองเนี่ย
คบหา อยู่กับ ครูบาไก่ ได้เสียกันแล้วด้วย เป็นแฟนกันอืม
อุ้ยตาย หลาย ครั้ง ผมเนี่ยยอมที่จะเลิกกับแฟนผมเอง
แล้วมาคบหาครูบาไก่ ปรากฏว่าทางฝั่งของอีคิวก็ไม่เชื่อ
อืม ปรากฏว่าเจนเนี่ยนะฮะฝ่ายชายที่ชื่อเจนเนี่ย
ก็เลยส่งภาพลับมาให้เป็นภาพนี้ นะฮะภาพนี้ก็คือภาพ
จรวด ที่ออกสู่อวกาศ ก็คืออวัยวะเพศนั่นแหละ จรวด
ใช่แต่ผม พูดจากขนาดนั้นสิเราก็ใช้คำว่าจรวดก็พออืม
เราก็ไม่ต้องไปไปพูดอะไรสักขนาดนั้น ว่าแบบเป็นเหมือนเป็นแฟนกับพระ เป็น
จรวดมาให้เห็นนะฮะทีเนี้ยพอส่งมาเสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่า
ทางฝั่งของอีคคิวเห็นก็ตกใจบอกเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นก็เลยมีการ
ส่งข้อความไปหาครูบาไก่แล้วก็โทรไปพูดคุยครูบาไก่
ครูบาไก่ก็ยอมรับกับเธอว่าอาตมาเนี่ยพลาดไปแล้วแต่ไม่เป็น
ก็คืออัตมาเนี่ยก็คืออยากจะแบบเอ่ออันนี้คืออันนี้คือ
ในมุมก่อนนั้นน่ะนะเขาบอกว่าในมุมของของไอ้อีคิวนะ
ค่ะ ส่วนเรื่องจริงไม่จริงอันนี้ผมไม่รู้นะต้องบอกก่อนนะ
แต่อันนี้คือที่อีคคิวเขากล่าวอ้างมาแบบนั้น นะฮะเขาก็บอกว่า ค่ะ
เนี่ยครูบาไก่ก็บอกเขาบอกว่ามันอัตมาพลาดไปนะฮะ
แล้วก็รู้จักจริงขอโอกาสหน่อยกันแล้วกันทีนี้พอประเด็นมันเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย
ทางฝั่งของเจนก็เลยบอกว่าถ้าเอางี้ละกันอ่าทางฝั่งของอีคิวก็เลยบอกว่า
เอาถ้างั้นครูบาครูบาไปเข้าไปอยู่ในถ้ำกันแล้วกันไป ถือศีลซะ อืม
หนึ่งเดือนแล้วค่อยออกมาแล้ว ก็เรื่องนี้จะไม่เอาเรื่องเอาราวแล้ว ค่ะ
จะไม่ไม่ทำอะไรไม่พูดให้ใครฟังแล้ว ปรากฏครูบาทำไม่ได้
ทางฝั่งของอีคิวซึ่งเป็นโยมอุปถากก็เลยมีการออกมาแล้วก็ให้ข้อเท็จจริงว่า
มันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแล้วล่าสุดครูบาไก่ไปคบหากระชายอีกสี่คน
มีแฟนอีกสี่คน อีคิว บอก อันนี้คือทางฝั่งของของอี คิวบอกนะ
ทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือทีนี้ปรากฏญาติโยม
รวมถึงคนที่เขาศรัทธาครูบาไก่เนี่ยเขาไม่เชื่อ นะฮะ
รวมถึงแม่น้ำหนึ่งก็ไม่เชื่อ
เพราะเป็นลูกศิษย์ลูก หา ลูกศิษย์ ลูกหาที่เคารพ
ก็ไม่เชื่อเพราะ รูปที่ทางโยมอิคคิวได้มีการเอาออกมาเนี่ยนะ
ที่ข้อเท้าครูบาไก่เนี่ย ไม่มีรอยสัก มีรอยสัก อ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋อ
ข้อเท้าของครูบาไก่ไม่มีรอยสักก็คือที่ตรงฝั่งของของอีคิวออกมาให้ดู
ก็มีคนเนี่ยไปแหวกไปแหวกดูก็ไม่มีจริง อืมอืมอืม
หลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นประเด็นเลยว่าทางฝั่งของอีคิวเนี่ยโกหก
เพราะเสียประโยชน์เรื่องของการขายพระแล้วมาใส่ร้ายครูบาไก่
หนึ่งสองสามสี่แบบนี้ปรากฏว่าอีคคิวบอกไม่เป็นไร
ถ้าจะพูดกันแบบนี้ถ้างั้นดูนี่แล้วกันเขาก็เลยเอาภาพมาสักครู่นี้ออกมา
ไหนไหน เป็นภาพปีหกสี่และปีหกห้าที่เทียบเคียงให้เห็นว่า
ปีหกสี่ครูบาไก่ไม่มีรอยสัก แต่ปีหกห้าเพิ่งจะไปสักมา อืม
อ้าวไอ้น้ำเอาขึ้นมาดู ไหน เมื่อกี้ไงที่เอ็งขึ้นมาน่ะ
รูปเมื่อกี้ที่เขาขึ้นมา ภาพ ภาพเมื่อกี้ไงน้ำไม่ได้ดู
ตอนนี้น้ำเปิดเองน้ำยังไม่รู้เลยเหรอ ปีหกสี่หกห้ารูปพระเมื่อกี้เนี้ย
ที่ยืนกันหลายหลายคนใช่ไหมคะใช่ไหม น้ำเฮ้ยเอาขึ้นมาสิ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

นี่คือประเด็นหนึ่งที่กำลังเกิดขึ้น
ปรากฏว่าวันนี้นะฮะทางฝั่งของอีคคิวเนี่ยก็ไปพบกับทางสำนักพุทธแล้ว

มั้งใช่ไหมหรืออะไรสักอย่างนะอ้าวลองไปดูนะภาพเขาเมื่อกี้เนี่ย ที่เขาพาเขาไปเมื่อกี้เนี่ย เอา เมื่อกี้เนี่ยที่พาเขาไปอะ อืม อืม ที่พาไปเมื่อกี้ชุดสีดำอะ อืม อืม นั่นแหละก็เมื่อกี้คุณผู้ชมก็คงจะเห็นภาพกันไปแล้วล่ะ
เมื่อกี้เขาได้มีการเดินเข้าไปหาพระที่แบบมีการนั่งกันอยู่นะฮะ
นี่แหละครับก็เคยเป็นประเด็นเกิดขึ้นนะครับ
ซึ่งล่าสุดนะฮะทางฝั่งของพี่ชายครูบาไก่นะครับ
ชื่อคุณรัชพลเก่งกว่าสิงห์นะฮะอายุห้าสิบปีเนี่ยนะครับ
แกก็ออกมาเปิดเผยบอกว่าไอ้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
ก็เรียกว่าจริงแล้วมันมีหลายภาคส่วนที่เข้ามาเกี่ยวข้อง
เพราะตัวเองเนี่ยคงไม่สามารถที่จะบอกคนนู้นคนนี้ได้นะครับ
หรือว่าจะให้ไปเชื่อตามความต้องการของใครก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
คือทางฝั่งของพี่ชายก็บอกบอกงี้บอกว่าอะไรที่เป็นหลักฐานอะไรที่คิดว่าสิ่งที่ทำเป็นเรื่องจริงก็ให้นำออกมาได้เลย
แล้วเข้าสู่กระบวนการตามขั้นตอนถ้าเป็นเรื่องของพระสงฆ์ก็ควรจะเข้าสู่กระบวนการของทางคณะสงฆ์ให้มันถูกต้อง
ซึ่งทางพี่ชายก็บอกว่าตนเองเสียใจตรงที่
เรื่องแบบนี้เนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ

พอทราบว่าเกิดเรื่องดังกล่าวขึ้นก็รีบมาหา
แต่ว่ามาแล้วเนี่ยไม่เจอตัวครูบาไก่แล้ว
ก่อนที่จะทราบจากทางญาติโยม
ครูบาไก่ไปปฏิบัติธรรมอยู่ในถ้ำ

ก่อนหน้านี้ตนเองเคยเตือนครูบาไก่เอาไว้แล้ว

ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะฮะสองคนนี้

ก็ไม่อยากจะให้เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นครูบาไก่

กระทั่งสิ่งต่างเหล่านั้นมันเกิดขึ้นมาจริง

เห็นน้องตลอดน้องไม่เคยมีเรื่อง
มีพฤติกรรมอะไรที่บ่งบอกว่าไปชอบผู้ชาย

ขณะที่เรื่องนี้นะฮะนายไกรสอนกองฉลากครับ
แกเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะฮะ

ผู้ว่าขอนแก่นนะฮะรวมไปถึงนายติราชนาถปุญโญฤทธิ์เป็นผอ.สำนักพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่น ให้เป็นคณะร่วมกันตรวจสอบเรื่องราวดังกล่าวให้เรียบร้อยเบื้องต้นจะมีการดำเนินการไปตามระเบียบของคณะสงฆ์เนื่องจากยังไม่มีหลักฐานที่จะสามารถตัดสินได้ว่าครูบาไก่นั้นผิดจริงหรือไม่ ทางฝั่งของอิคคิววันนี้ที่ไปพบนะฮะก็ได้มีการนำเอาข้อมูลหลักฐานไม่ว่า

หลัง สมเราแล้วที่ได้เกิดมาเป็นนักรบรบต่ออุปสรรคทุกประการ อืม ครูบาไก่ต้องเขียนไหม นั่น ครูบาไก่ว่า
ก็ไม่รู้ก็แล้วแต่คนเขานับถือเหมือนเหมือนเหมือนภาคเหนือเขาจะเรียกครูบาครูบากันเนาะ ใช่แต่ก็เป็นเกจิอา
ช้างหลุดอะ ช้างหลุดช้าง อะแล้วช้างสงบ อ๋อแล้วแล้วก็ช้างสงบ
ที่สามารถเป่าให้ช้างสงบได้ ไทยรัฐนิวโชว์เราก็เล่า เขาเหรอคะ
ก็คือพระคนนี้หรือย้อนกลับไปจริงอะ
ครูบาไก่ก็คือเนี่ยที่อย่างนี้น้องน้ำมีภาพให้พี่หนุ่มนะบอก
ภาพนี้คือภาพช้างช้างเชือกเนี้ยนะฮะก็คือเป็นช้างที่แม่น้ำหนึ่งเนี่ย
ได้มีการไป ถ่ายชีวิตมา แล้วก็นำมามอบให้กับทางครูบาไก่ ช่วยชีวิต
เนี่ยนะฮะ อ่า ก็สำหรับแม่น้ำหนึ่งเองเนี่ย เออเอาก็
ก็มีข่าวออกมาว่าจริงแล้วเนี่ยนะฮะอดีตสามีของแม่น้ำหนึ่งเนี่ย
ที่ยังก็ยังพูดคุยยังสนิทสนมกันอยู่นะฮะก็เป็นญาติกับทางครูบาไก่ด้วยเหมือนกัน
อืม แม่แม่น้ำหนึ่งเองท่านแกก็ศรัทธาทางฝั่งของครูบาไก่
แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอครูบาไก่ออกมาชี้แจงก่อนนะฮะ
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นการพูดมุมเดียว อ่าของทางฝั่งของอีคิว
ซึ่งเป็นเขาอ้างตัวว่าเป็นโยมอุปถาก อืม ค่ะ ก็จริงจริงถ้าถ้าข้อความเมื่อกี้นี้คือ
ครูบาไก่จริงนั่นก็อาจจะเป็นข้อความแรกที่ที่ครูบาไก่ออกมาพูดหรือว่าพูดถึงประเด็นนี้
จริงนิวโชว์นักข่าวก็พยายามจะไปตามตั้งแต่ที่เป็นเรื่องที่คุณนิคิวออกมาเปิดเรื่องแล้วนะคะ
แต่ตอนแรกที่ไปที่สำนักเนี่ยเขาบอกว่าครูบากาติกิจนิมนต์อยู่
ติดกิจนิมนต์ที่แบบต่างพื้นที่ก็เลยไม่เจอแล้วพอมาวันนี้ก็อ้าวเขาทำไปแล้ว
ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไปคุยว่าตกลงยังไงกันแน่ คือทางฝั่งของ อี คิว ก็ยังคงยืนยันว่า
จริงแล้วตนเองเนี่ยก็คือให้โอกาสแล้ว เอ่อว่าอยากจะให้ครูบาเนี่ย อืม
เปลี่ยนพฤติกรรมอืมแต่ว่าก็ยังมีอีกซึ่งไอ้ตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามัน
ว่าอะไรจริง คือเหมือนเขาบอกว่าตอนที่เจอครั้งแรกเรื่องเจนอะที่ว่าให้ไป
เข้าถ้ำซะใช่ไหมคะแล้วก็ให้ปิดเฟสและให้สร้างเฟสใหม่เลย
เออจะได้จบเรื่องนี้ไปเขาบอกว่ากลายเป็นว่าครูบาก็ไป

เหมือนแบบมีเด็กคนอื่นอีกเขาว่าอย่างนั้น

ให้ให้คนช่วยกันตรวจสอบสำนักพุทธสำนักอะไรตรวจสอบด้วยเนาะค่ะ
โอเคพักสักครู่นะเดี๋ยวกลับมา
ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
มีเรื่องให้เผือกกันอีกแล้วหลังจากผู้ใช้ติ๊กต็อกรายหนึ่ง
ได้ออกมาเผยข้อความว่ามีข่าวหลุด
อดีตนางเอกดังช่องหลายสีแอบไปซื้อหนุ่มนอกวงการกิน

แล้วโดนหนุ่มอัดคลิปแบ็คเมลเรียกค่าเสียหายสี่แสนบาท

ผู้หญิงเสียหายหรือผู้ชายเสียหาย

คือนางเอกไปซื้อผู้ชาย

ผู้ชายก็เรียกกลับมาว่าเออเธอฉันถ่ายคลิปไว้แล้ว

ล่าสุดก็มีคลิปหลุดออกมาเร็วๆนี้เจ้าตัวจะเตรียมแถลงข่าวแน่นอน
ต่อมาอีกโพสต์บอกว่าโดนแล้วอดีตนางเอกดังช่องหลายสีชื่อย่อ จอจาน

ก็นั่งคุยกับพี่โดม เยอะ
จอจานมันไม่รู้ชื่อจริงหรือชื่อเล่นไงไหม
เขาแจ้งความเอาผิดหนุ่มนอกวงการหลังจากขายคลิปตนเอง

กลุ่มรับหนึ่งในราคาสี่แสนบาท
ความยาวของคลิปยี่สิบเอ็ดนาที

เจ้าตัวลั่นว่าไม่ยอมความพร้อมจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด

นะฮะก็อันนี้เป็นเพจ ซี ทู ซี ทู ที่ลงเอาไว้นะฮะ

คนส่วนใหญ่ก็บอกว่าอ๋อซื้อกินมันไม่ได้ผิดนี่

จริงจริงผิดกฎหมายนะพี่มด ก็รู้ก็ซื้อเนี่ยก็แต่

แต่ว่าอันนี้เชียร์ให้ดำเนินคดี เหมือนกัน
แต่มันก็จะมีสองเคสไง

ถ่ายคลิปอุ้ยตั้งกล้องเราก็ไม่รู้แล้วไหมเดี๋ยวนี้ไม่รู้เหมือนกันถูกไหม

รู้ ถ้าถ้าสมมติไม่รู้แล้วโดนถ่ายคลิปอีกก็ความผิดก็อีกกระทงถูกปะ แต่อย่างเงี้ยหนึ่งละโดนเรื่องนี้อีกเรื่องก็ต้องเรื่อง อีกใช่ ใช่ ซื้อซื้อบริการอะโดน โดนอันนี้ ซื้อประเวณีโดนใช่ไหม
โดนแน่แต่ว่าไอ้เรื่องแบ็คเมย์นี่ก็โดนนำเข้า ข้อมูล ข้อมูล นำเข้าข้อความเป็นเท็จใส่
อนาจารย์ลามกอนาจารย์ ใช่ค่ะพรบ. เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
คอมก็ต้องโดนแล้วก็ต้องโดนทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงนี่ก็ต้องโดนอีกเหมือนกัน

อืม อืม

นี่กำลังนั่งดูคอมเมนต์อยู่เลยว่ามีใครแบบ

ในโซเชียลเขาตอบมาวันนี้เป็นไม่ได้หรอก หรออะอะแบล็คพิง

เพราะว่ามิลลิก็เคยไปขึ้น

ที่จะจัดขึ้น สิบสี่ถึงยี่สิบสาม เมษายน

แล้วปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยกลับมาอีกครั้ง

ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไทยตั้งแต่เช้า
ไปดู อ๋อปุ๊กโกะ ไปดูใช่ไหม อ่า

เริ่มขายตั้งแต่วันศุกร์นี้ค่ะ

จะมีสิทธิ์ได้ซื้อบัตรก่อนตั้งแต่วันนี้คือวันที่
พุธที่ สิบเอ็ด มกราคม เพราะฉะนั้นถ้าต้องการเข้าถึง

หรือลงทะเบียนสายรัดข้อมือเมื่อปีที่แล้ว

ในการซื้อก่อนล่วงหน้าสองวัน

เป็นราคาบัตรที่แบบหูคนบอกโอ้โห

ก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่กระแสความปังไม่มีแผ่วนะครับ
ที่ตอนนี้ประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างสูงนะครับ

ก็ขยายไประดับโลกเลยนะครับคุณผู้ชมครับ

ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สี่ มีนาคมนะครับ
โดยราคาบัตรในครั้งนี้นะครับ
ก็ ราคาสูงสุดอยู่ที่

นี่ไงวิบวับวิบวับวิบวับเห็นไหมล่ะวิบวับวิบวับ
นี่ นี่นะ วิบจริง
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่กับข่าวใส่ไข่นะฮะ
ต่อกันที่ไทยรัฐนิวโชว์เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนชุดแล้วก็อ่านตอนสองทุ่ม
นะ เอาละสวัสดีฮะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สดกว่าไทย เพิ่มเวลา